คือมันเป็นเหตุสลดคุณผู้ชมคะ คือเป็นครอบครัวสี่คนพ่อแม่ ลูกสาวสองคน ครับ
คนหนึ่งโตหน่อยอายุสิบสองปีอีกคนนึงคนเล็กสามขวบเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้เขาไปนอนคือก็ต้องบอกว่าชาวเรือหลายคน
เขาก็มักจะมีเรือเป็นบ้านนะ อ่าใช่
เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในเรือนอนกินอยู่ในนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งครอบครัว ครับ
นอนอยู่กลางคืนหลับปรากฏเรือรั่ว เฮ้ยเรืออยู่ที่ไหนเนี่ย
คืออันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดที่พระนครศรีอยุธยา
ทีนี้คือปรากฏว่าทำไมรู้ไหมเรือมันรั่วน้ำมันเข้าไปในเรือ
แล้วมันค่อยจมค่อยจม เขาหลับอยู่เขาจะรู้เรื่องไหมอะ เฮ้ย
โอ้ย พ่อเริ่มมารู้ตัวตะโกนเรียก ลูกสาวกับพ่อรอด
แต่แม่กับน้องอีกคนนึงวัยสามขวบเสียชีวิต เฮ้ย
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือเป็นนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
พยายามไปงมร่าง ของตัวเด็กน้อยวัยสามขวบค่ะ
แล้วพ่อแล้วน้องเนี่ยอันนี้คือพี่สาวคนนี้
เห็นใจมากรักน้องยืนดูร่างของน้องที่กู้ภัยงมขึ้นมา
แล้วร้องไห้หนักมาก เพราะตัวเองรอดไง โอ้โห แต่น้องไม่รอด
ข่าวนี้จริงสลดจริงนะคะ ฮะ
สรุปแล้วร่างของน้องเนี่ยติดอยู่ในเรือยนลากจูงนะจมอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเลย

ใกล้กับท่าน้ำโรงเรียนพรพินิษพิทยาคาร ที่ตำบลสำเภาล่มนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พอนำร่างขึ้นมาแล้วก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
เหตุการณ์ย้อนกลับมาดู เกิดช่วงเช้ามืดของวันนี้เลยสดๆร้อนๆ
ครอบครัวคนขับเรือสี่ชีวิตนี้ค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพนะ
มีนายสมยศซึ่งคนนี้คือคนเป็นพ่อแล้วก็เป็นคนขับเรือ ครับ
แล้วยังมีนางมาลีทิพย์ภรรยาพร้อมกับลูกสาวสองคน
อย่างที่บอกคนโตหนึ่งคนคนเล็กหนึ่งคนสามขวบ
เขานอนหลับอยู่บนเรือเอกสินทรัพย์ก็คือฝั่งซ้ายมือ
ซึ่งเรือเอกสินทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรือที่ไม่ได้เอามาใช้งานแล้ว
มันเป็นเรือที่เครื่องยนต์ชำรุดเขาก็เอามาใช้เป็นบ้าน
นอนกันอยู่ที่นี่กินกันอยู่ที่นี่ ครับ
อ่า นี่จริงตอนเอาศพออกมานี่คือศพลูกออก ศพแม่ตาม ดูดิ ครับ
คุณผู้ชมทีนี้มันก็จะมีเรืออีกลำนึงนะ
ชื่อว่าเรือเอกนาวีจอดอยู่คู่กันนะคะ
ทีนี้กลายเป็นว่าอย่างที่บอกว่าน้ำมันไหลเข้าเรือและไอ้เครื่องปั๊มน้ำมันเกิดเสียอีกอะสูบน้ำออกจากเรือไม่ได้ไง
แล้วกลายเป็นว่าพอเรือลำนึงมันจม
มันดึงไอ้เรืออีกลำนึงจมตามไปด้วย
นี่แหละค่ะสี่ชีวิตนะคะเสียชีวิตสองค่ะ
ผู้เสียชีวิตสองศพคือนางมาลีทิพย์นะคะ
ก็คือภรรยาของคนขับเรือและเด็กวัยสามขวบ
คนรอดชีวิตเป็นลูกสาวคนโตอายุสิบสองปีค่ะแล้วก็คนขับเรือคือคนเป็นพ่อ
คุณสมยศรังศรีชาติอายุหกสิบสี่ปี เด็กหญิงมาลินีลูกสาวคนโต
เขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้ นี่นี่คุณผู้ชมครับเราพยายามจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ
จะได้นึกภาพออกว่าเขาอยู่กันยังไงนะบนเรือนะนี่รั่วมาแล้ว
หลับกันอยู่แบบนี้ตอนนั้นพ่อบอกว่าเรือมันเริ่มเอียงพ่อรีบตะโกน
เรือเอียงเรือจะจม เรือจะจมน้ำแล้วแล้ว

ช่วยเธอก่อนแล้วผลักดันให้เธอเหมือนกับให้เธอว่ายน้ำ
เข้าฝั่งไป เอาอย่างนี้ลองฟัง
เสียงน้องค่ะที่เล่าทั้งน้ำตา

ลงไปน้ำด้วย ใช่ เออ

เศร้าจริงนะข่าวนี้ ทีนี้มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
อยู่บริเวณโรงเรียนพรพินิจพิทยาคารในช่วงเวลาประมาณตีห้ายี่สิบหกนาที
นะคะคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของเด็กน้อยวัยสามขวบขึ้นรถกู้ภัยไปก่อนค่ะ
เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคือคือเอาตรงนั้นเราสองคนเองดูแล้วมันสลดจริงอะเนาะ
เป็นเรื่องของเด็กด้วยอะไรด้วยครอบครัวอีกนะคะ
พอตอนนำร่างของน้องสามขวบขึ้นรถกู้ภัยแล้วต่อด้วยร่างของแม่ค่ะนะคะ
ก็คือคุณมาลีทิพย์ ก็ขึ้นรถตามหลังกันไปนั่นแหละ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเนติชาวค่ะลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยละกัน
ยังไงมันเป็นสภาพแบบไหนแล้วถ้าน้ำตรงนั้นท่าเรือมันเป็นยังไง
เรือเป็นยังไงก็คุณเนติชาวบอกแบบนี้ว่า
เจ้าหน้าที่เขายังคงช่วยกันกู้ซากเรือที่จมอยู่
ตอนนี้มันต้องรอก่อนรอเรือเครนมายกเรือที่จม
เพราะระดับน้ำมันก็สูงนะคะสูงขึ้นก็คาดว่าอาจจะกู้ซากเรือได้ในวันพรุ่งนี้
ทีนี้จุดเกิดเหตุเรือจมตรงนี้นะคะมันจะอยู่ติดกับสามแยกวัดพนัญเชิง
มีแม่น้ำป่าสากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาบรรจบกันแบบนี้
เอาจริงกระแสน้ำกระแสน้ำมันก็แรงนะ อืมอยู่ตรงเนี้ย
และถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
มันเคยมีเหตุการณ์เรือโยงลากสินค้าของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งล่มอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยที่เพิ่งเกิดสดร้อนเลยเนี่ยประมาณแค่ห้าร้อยเมตรเอง
ทางด้านของคุณพ่อเนี่ยแล้วก็เป็นคนขับเรือ นายสมยศอยู่ในอาการตกใจร้องไห้
คุณผู้ชมจริงคุณสมยศเนี่ยเขาถูกช่วยเหลือมานะ
เพราะตอนแรกเขาก็อาการหนักเพราะเขาสำลักน้ำ
และสุดท้ายเขารอดมาปลอดภัยก็บอกแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุอะ
อย่างที่ตัวลูกสาวเล่าเลยคนโตทุกคนหลับกันหมดเลย
เขาเริ่มมารู้สึกตัวว่าเฮ้ยทำไมเรือมันเอียง

แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เร็วมากแล้วสั้นเอง
เขาพยายามจะลงไปช่วยเหลือภรรยาแต่ไปโดนไฟดูดอีก
ก็เลยขึ้นมาบนฝั่งไปดึงปลั๊กไฟออกก่อน
แล้วลงไปช่วยภรรยาอีกมันไม่ทันพี่เบิร์ต อืม มันก็นอนก็นอนอยู่ตะแคงอยู่นั่นแหละ อ๋อตอนแรกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณลุงว่าว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลย
จะหนีไม่ทันอะไรประมาณนี้ไหมครับอ๋อรู้ใช่ไหมครับ อ่าพอพอซ่าพอซ่าปุ๊บเรือ วุบเลย พอเรือวุบปุ๊บผมก็ ไอ้นั่นเลย ประตูเนี่ย อยู่อยู่ประตูเลยผมก็
จับลูกสาว ก็ตกลูกสาว โดดขึ้นมา
ก็เจอมือ จับติดแขนเนี่ย จับติดแขนดึงแล้วก็ถีบหลังคาออกมา เอาออกมาก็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
ต่ออันนี้เศร้ากว่าอีก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันกู้ซากเรือ
คุณผู้ชมรู้ไหมมีอะไร มีตุ๊กตายางรูปม้าสีชมพู ของน้องวัยสามขวบค่ะ
ที่เสียชีวิตลอยออกมาจากเรือค่ะ เห็นไหม อืม โอ้
เมื่อกี้คุณพ่อปิดหน้าเลยพอเห็นไอ้ตุ๊กตาของลูกลอยพ้นน้ำออกมา
พี่เบิร์ดหนูขนลุกเลยนะ แล้วพี่เบิร์ดพูดถูกค่ะ นี่ค่ะโอ้โห
คุณพ่อตอนเห็น เนี่ย โอ้ยคุณพ่อตอนเห็นทำไมรู้ไหม เนี่ยเนี่ย โอ้
ฮะ ร้องไห้โฮลั่นเลยอะ ตอนเห็นตุ๊กตาเนี่ยที่ลูกสาวคนเล็กเล่นอยู่ประจำ เนี่ย เราจะร้องตาม ครับ
นะ ไปถามทางด้านพี่กู้ภัยหน่อย พี่มนตรีไกลเพิ่มบอกแบบนี้ สาเหตุที่เรือมันจมอะ มันเป็นไปได้นะ
ว่ามาจากลูกลอยของปั๊มน้ำใต้ท้องเรือมันขัดข้อง อืม
ซึ่งปกติถ้ามันมีน้ำเข้ามาในเรือไอ้ปั๊มตัวนี้มันจะต้องทำงานถูกไหม
อ่าใช่ นะคะแล้วมันต้องสูบน้ำออกแต่อันเนี้ยปั๊มมันไม่ทำงาน
มันสูบน้ำออกจากเรือไม่ได้สุดท้ายเรือตะแคงแล้วจมลงในแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างรวดเร็วค่ะ
ลูกลอยตัวตัว วัดระดับน้ำของไดโว่เพื่อให้ไดโว่ดูดน้ำออก เอ่อ อืม
ตัวลูกลอยน่าจะมีปัญหาครับ อืมก็นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือจม
ใช่ครับ พี่กู้ภัยบอกแบบนี้นะคะนี่คือสาเหตุของเรือจมเนอะ
ทีนี้ทางด้านของเจ้าของเรือยนลากจูงหน่อยละกันเนอะ
เป็นเจ้าของอันนี้เลยเนี่ยนะคะคือเขาก็มีความเชื่อแบบนี้นะ
คุณพี่มานพเต่าหอมอายุห้าสิบหกปีเขาบอกว่าคือก่อนที่มันจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้
อ่า เขาบอกว่านางมาลีทิพย์คนเป็นแม่เนี่ยคือมันเล่าให้ตัวเขาฟังว่า
เนี่ยพี่หนูได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกหาหนู อื
แล้วหนูขานรับไปอืมแต่ตอนที่ได้ยินเสียงคนเรียกแล้วขานรับไป
เดินออกมาไม่เจอใครละ ทีนี้เจ้าของเรือลากจูงเขาเลยบอกว่า
คือมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นความเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะนางมาลีทิพย์ไปขานรับเสียงเรียกปริศนา
เลยกลายเป็นลางบอกเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์นี้จนสุดท้ายต้องเสียชีวิตสองศพ
อันนี้ความเชื่อนะคะ อืม ทีนี้เรื่องของร่างผู้เสียชีวิตทั้งแม่ครับครับ
แล้วก็ตัวเด็กสามขวบนะคะ เจ้าหน้าที่ก็นำร่างไปชันสูตรนะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ซึ่งวันนี้ส่งไปให้ญาติบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดสุราธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
และตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาตรวจสอบหาสาเหตุเรือนะที่จมแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกู้ภัยบอกแหละก็คาดว่าเป็นไปได้ว่าลูกเรือเรือ
ลูกลอยของเรือมันขัดข้อง น้ำไหลเข้าเรือและปั๊มน้ำก็เสียอีก ครับ
สูบน้ำออกจากเรือไม่ได้แต่ยังไงเดี๋ยวต้องสอบสวนละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะฮะ
อันนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ของคนบนเรือนะครับคนที่จะใช้ชีวิตอยู่บนเรือนะฮะ
ก็อันนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้นะครับป้องกันนะฮะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยครับ
แสดงความ คุณผู้ชมครับ ไปดูเหตุการณ์